ตั้งใจว่าจะไปเคลียร์ใจกันแต่แหมคำว่าเคลียร์ใจเนี่ย
พูดคำนี้ทีไรมันเป็นเรื่องทุกทีเลยนี่ก็จริงจริงค่ะ
จะเคลียร์ใจกันสุดท้ายแทงกันค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้นะคะขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกันที่ปากซอยถนนเพชรหึงที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วเหมือนคุยอะไรกันบางอย่างก็ไม่รู้แต่สุดท้ายโอ้โหมันไม่ใช่แค่คุยไงคะ
นายจักรพบคู่โตอายุ ยี่สิบสาม ปีเปิดฉากก่อนเลย
ชกใส่นายดรันพบฮวดวิจิตรอายุยี่สิบสามปี
หลังจากนั้นก็วิ่งไล่กันไปในซอย
คือนึกว่าจะเคลียร์ใจจะคุยแต่เนี่ยใส่กันแบบนี้แล้ววิ่งไล่กันเข้าไปนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนายดรัณภพวิ่งออกมาขี่รถหนีหายไป
นี่ออกมาแล้ว ขึ้นรถแล้วขี่หนีหายไป
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่
เหมือนกับว่าก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
สรุปคือจบด้วยการแทงกัน

กลางวันคนจะเยอะค่ะเป็นท่าปล่อยรถสองแถว
มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ตรงนั้น
ก็เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจะเยอะหน่อยเป็นจุดชุมชนนะคะ
เราได้คุยกับนายท่าปล่อยรถที่อยู่แถวที่เกิดเหตุ
นางสาวรุจิรางอายุสี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าคือทั้งสองคนเนี่ยต่อยกันก่อน

นางสาวรุจิรังบอกว่าโอ้โหที่ถูกแทงเนี่ยไส้ทะลักนะ
ไม่เห็นตอนแทงเห็นตอนที่คนก่อเหตุเก็บมีดแล้วขี่รถหนี
เราไม่เห็นหรอกตอนแทงเราเห็นตอนที่น้องมอไซคันสีขาว
เขาถือมีดดาบขึ้นไปแล้วสตาร์ทรถไปเลย
นั่นคือแทงแล้วถูกไหมนั่นนั่นคือหลบหนี
ใช่ไปแล้วไอ้ไอ้คนแทงเหรออ่าคนแทง
เห็นมันก็มีมันคนเดียวที่ไปอะ อ๋อขับรถอะไรขับรถอะไร
ก็สีเอขาวส้มมา อ๋อ พี ที เอ็กซ์ ขาวส้ม
คันใหญ่ใช่ไหม มาคนเดียวเลย คนเดียว
แล้วรู้จักรู้จักไหมคนโดนแทงอะ รู้จักคนโดนแทงไหม ไม่รู้จัก
ไม่รู้แต่เขาเป็นคนโดนแทงอะขับวินอยู่นี่ อ๋อขับวินอยู่
อยู่ตรงนี้นะบางกระบัวเนี่ยนะ ใช่ที่พระประแดงนี่แหละ
รู้ไหมเขามีปัญหาอะไรกัน ไม่รู้
ล่าสุดนะคะตำรวจสภพระประแดงบอกว่าจับตัวนายดรัณภพได้แล้ว
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนที่ใส่เสื้อสีขาวคนนี้นะคะเพราะว่าหลังก่อเหตุ
ขี่รถไปแจ้งความว่าตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีการแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เห็นรถต้องสงสัยตำรวจก็ถามไปถามมา
เจ้าตัวยอมรับว่าอ๋อเพิ่งแทงคนมา
แต่ตอนแรกไปแจ้งความว่าตัวเองถูกทำร้าย
สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าไปแทงเขามา
แต่เขาก็อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าค่ะ
ญาติก็มาขอประกันตัวนะคะก็ยื่นวงเงินในการประกันตัว
สองแสนบาท คนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาล
นายดารันพบผู้ก่อเหตุเขาก็ขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปถ่ายเอกสารตรงกันข้ามวินบางกอบัว
ค่ะก่อนเกิดเรื่องอะค่ะแล้วเขาบอกว่านายจักรพบ
อยู่ตรงนั้นพอดีจ้องมองเขาอยู่เขาอ้างแบบนี้นะ
จ้องมองเขาอยู่ถ่ายเอกสารเสร็จ
นายจักรพบขี่รถมาประกบ จากนั้นลงจากรถ
ต่างฝ่ายต่างลงมือใส่กันเลย

เหมือนไม่ทันได้คุยกันด้วยซ้ำใส่กันเลยนะคะ
นายดารันพบควักมีดค่ะยาวสักสิบนิ้ว
แทงนายจักรพบสองสามครั้ง
แล้วตัวเองก็วิ่งหนีขึ้นรถขี่รถมุ่งหน้าไปสวนลัดโพ
แล้วกลับมาแจ้งความที่สภ.พระประแดงว่า

สอบปากคำไปสอบปากคำมาสุดท้ายสารภาพว่าแทงคน